เรามาดูท่าทีของท่านนี้กันหน่อยดีกว่า

นั่งอยู่ในห้องทำงานแล้วมีสายน้ำเกลือ

ไปดูกันหน่อยว่าท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คือพอมีภาพนี้
ทำเอาแฟนคลับและประชาชนที่
ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

อันนี้ก็ไม่ทราบว่าใครไปแอบถ่ายมา

เป็นเพจที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นำภาพขณะที่ท่านนั่งทำงานในห้อง
ข้างกายก็มีสายน้ำเกลือมระโยงระยางลงมา
ชาวเน็ตของลุงตู่ที่สนับสนุนกันก็ต่างเข้าไป

อยากให้ลุงตู่พักผ่อนมาก
จากนั้นไม่นานพลเอกประยุทธ์ก็ปรากฏตัวหน้าตึกไทยคู่ฟ้า

ผมชกลมผมยังแบบแข็งแรงดีอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็สื่อก็เห็นไปก็ยืนยันว่ายังคงมีความฟิต
ยังคงกระฉับกระเฉงกันอยู่นะครับ
ทางด้านของพันเอกอธิษิตชายานุวัฒน์นะฮะ
รับว่าท่านประยุทธ์นั้นมีอาการอ่อนเพลียบ้าง

ก็เลยให้คุณหมอจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นำน้ำเกลือมาให้ในห้องทำงานเลยหนึ่งขวด
พร้อมกับยืนยันเจ้าตัวยังแข็งแรง๑๐๐

เป็นธรรมดาที่คนที่มีอายุทำงานหนักตอนนี้
มีความสุขที่ได้ทำงานตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
คือจัดเลือกตั้งก็ผ่านไปได้อย่างเรียบร้อย
ท่านก็เลยต้องมีการเสริมน้ำเกลือนิดนึง

ก็ถ้าพูดจริงพลเอกประยุทธ์เองก็อายุอนามไม่ใช่น้อยแล้วนะ
เพราะว่าท่านก็เกษียณแล้วนะแต่นี่ท่านต้องอยู่ทำงานต่อ
แล้วก็มาเจอความกดดันมาเจอเรื่องของภาวะทางการเมืองต่างมากมายนะครับ
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลที่ฝ่ายทางด้านของภาคการเมืองกำลังเดินหน้ากันอยู่นั้นเนี่ย
ได้รับคำยืนยันจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือ
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีที่ไปร่วมแถลงข่าวพร้อมด้วย
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ผลเรือเอกลือชัยมรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
พลอากาศเอกชายพฤกษ์ดิษยสริน

แล้วก็พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวมทั้งพลเอกนัทอินทรเจริญนะครับประหลัดกระทรวงกลาโหม
ยืนยันพร้อมกันว่ากองทัพพร้อมทำทุกอย่าง

ไม่ว่าพักไหนจะมาเป็นรัฐบาลก็พร้อมสนองนโยบาย
ขอสังคมอย่าวิตกกังวลกับข่าวลือต่างนานา
เพราะเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วฝ่ายการเมืองจะสามารถตกลงกันเองได้
ไปฟังเสียงนะครับ จะจะรับได้ไหมท่านในที่สุดแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือนำในการจัดตั้งรัฐบาล กองทัพกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐบาลมาเป็นสิบเป็นร้อยปี อยู่ภายใต้การนำของรัฐบาล

เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยว่ากองทัพจะปฏิบัติงานภายใต้รัฐบาลใด
ภายใต้นายกรัฐมนตรีท่านใด
มีการวิภาควิจารณ์และมองกันว่า
หากสุดท้ายแล้วหลังการเลือกตั้งไม่สามารถได้ผลสรุปที่ดีได้
จะมีการรัฐประหารปฏิวัติตรงนี้ค่ะเรายืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
เราอย่าไปตั้งเป้าเลยครับว่ามันจบไม่ดี
คือคนไทยต้องคิดบวก
เราอุตส่าห์เดินทางตามรถแบบมาถึงขั้นที่เรามีการเลือกตั้ง

มันแค่ช่วงระยะเวลาจากนี้
รอจนกระทั่งกกตประกาศยืนยันว่าใคร ได้ ยืนยันรายชื่อ
หลังจากนี้ทุกอย่างมันก็จะเกิดการฟอร์มรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
ผมว่าในที่สุดก็สามารถที่จะมีรัฐบาล ที่ ได้เสียงข้างมากจนได้
ส่วนกรณีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ท่านก็พูดถึงที่โรงเรียนเตรียมทหารนั้นมีการถอดถอนชื่อของนายทักษิณชินวัฒน์
แล้วก็เรียกคืนรางวัลกิตยศจากดาว
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมจับจ้วงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศที่ผู้รับนั้นจะต้องรักษาเกียรตินั้นไว้ให้ได้
หากมีข้อมูลใดที่ผู้นั้นไม่สามารถจะรักษาเกียรติไว้ได้ก็ต้องเรียกคืน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง

แต่ว่าอยากให้ติดตามแบบแบ่งเวลากันด้วยนะคุณผู้ชม

คืออยากติดตามติดแล้วก็เอาไปคิดคิดจนนอนไม่หลับจนเครียด

ก็ค่อยตามกันไปเรื่อย
เหตุและผลรวบรวมข้อมูลต่าง
อย่าเพิ่งเอาอารมณ์ไปลงกับเรื่องของข่าวต่าง

แล้วก็อย่าไปคุยกันเรื่องการเมืองแบบในครอบครัวกับกลุ่มเพื่อนเนี่ย

คือจริงคุยกันคุยกันได้นะไม่ใช่ไม่ได้
แต่อยากให้คุยกันด้วยใจที่เปิดกว้างจริง

เธอต้องคิดเหมือนฉันฉันต้องคิดเหมือนเธอ
เราก็แค่ทำเหมือนทำเหมือนพี่มิ่งอะ
โจมตีอีกฝั่งหรือความเชื่ออีกฝั่ง
แค่บอกว่าฝั่งที่เราเชื่อเขาดีแบบนี้เฉยพอ
เชื่อเถอะครับสุดท้ายเดี๋ยวฝั่งการเมืองเขาตกลงกันได้เอง
เราก็เป็นคนติดตามกันต่อไปแต่ว่าอะไรที่ไม่โปร่งใส

แต่ก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์แล้วกันนะคะ